คุณผู้ชม สิบสาม วันแล้วนะคะ ที่น้องมาวินเนี่ยพลัดตกเจ็ตสกีที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วจนถึงวันนี้ยังหาร่างน้องไม่เจอ
วันนี้คือวันสุดท้ายถ้าหากว่าวันนี้ยังหาไม่เจอเจ้าหน้าที่ต้องปิดภารกิจนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากสมาคมอยุธยารวมใจ มูลนิธิป่อเต็กตึง และมูลนิธิพิทักษ์การค่ะ
ก็ผนึกกำลังกันออกค้นหาร่างของน้องมาวินกันอย่าง เรียกว่าเต็มที่จริงๆอะนะคะ
บ่ายสองโมงวันนี้ค่ะมีนักประดาน้ำสามคนลงไปดำน้ำที่ตะแกรงหน้าประตูระบายน้ำที่ความลึกที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมตร
ปูพรมค้นหาเพราะว่าเป็นจุดที่ไม่เคยลงไปมาก่อนและมีเครื่องสแกนโซน่าตรวจพบวัตถุบางอย่าง
คิดว่าอาจจะเป็นร่างน้องมาวินที่ลอยไปติดอยู่แต่จากหลังจากที่ค้นค้นหาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ
ก็ยังไม่พบร่างของน้องมาวินค่ะมีเพียงแค่ถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่จมอยู่เท่านั้น
นายปฏิพันธ์พันพุทธนักประดาน้ำมูลนิธิพิทักการบอกว่า
จุดที่ลงไปดำเนี่ยเป็นพื้นราบเพราะว่าเป็นร่องน้ำที่จะระบายลงเขื่อนไม่มีสิ่งกีดขวาง
แล้วก็มีข้อมูลมาว่าตระแกงอีกชั้นหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างจากประตูระบายน้ำยี่สิบเมตรลึกลงไปสี่สิบเมตร
แต่ด้วยระยะเวลาจำกัดเรื่องการเปิดประตูระบายน้ำตอนหกโมงเย็นก็เลยไม่สามารถดำลงไปถึงจุดนั้นได้
ด้านหัวหน้าจุดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมูลนิธิป่อเต็กตึงคุณยุทธพฤษเนี่ยนะคะ
ที่มาร่วมค้นหาบอกว่าจากประสบการณ์การค้นหาคนจมน้ำเนี่ยจริงแล้วมันควรจะมีสัญญาณอะไรบอก
หรือว่ามีร่างที่ลอยขึ้นมาได้แล้วถ้าจมนานขนาดนี้ค่ะ
อาจจะเป็นไขมันมนุษย์ลอยขึ้นมาหรือว่าเป็นกลิ่น
แต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีเบาะแสอะไรเลย
เขาเลยบอกว่ามันเป็นงานที่ยากที่สุดงานหนึ่งที่เขาเคยทำมาเลยค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็พยายามล่องเรือทั่วเลยครับ
ลอยน้ำหรืออะไรพวกนี้หรือศพที่จมอยู่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีภัยหรือฟองขึ้นมานะครับส่งให้
เห็นเป็นมันได้อะไรได้นะครับหรือไม่ก็
ถ้าลอยเนี่ยระยะห่างอากาศจะมีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ย

แต่นี่เราไม่พบสิ่งที่เราคิดที่จะตามหาเลยครับ

ก็มีการจุดพลุแสงเสียงบอกกล่าวพระแม่คงคา
เจ้าป่าเจ้าเขาดวงวิญญาณต่างให้เปิดทางให้เจอร่างลูกอะค่ะ
ได้คุยกับผู้ใหญ่เบียร์นะคะผู้สนับสนุนสมาคมอายุทยารวมใจ
มาช่วยค้นหาน้องตั้งแต่วันแรกค่ะ
ก็เป็นคนสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายและน้ำมันในการค้นหา

ที่ยังคงดำน้ำที่ความลึก หนึ่งร้อยสิบแปด เมตร
ตรงจุดที่สแกนพบวัตถุต้องสงสัยจุดที่สามค่ะ
ซึ่งสแกนพบวัตถุลักษณะคล้ายขามนุษย์สองข้าง
ก็เลยต้องใช้โดรนนะคะดำน้ำลึกลงไป

แล้วก็บอกว่าถึงแม้จะค่ำแล้วก็จะยังไม่หยุดปฏิบัติการณตอนนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้เจออีกจุดหนึ่ง
ตอนนี้โดรนก็กำลังดำอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยุตินะครับกำลัง
เจ้าที่กำลังเอาโดรนดำลงไปอยู่ครับ
เนี่ยครับกับตอนนี้เลยฮะล่าสุดกำลังดำอยู่ครับ

รอดูว่าใช่เดี๋ยวรอเจ้าที่ยืนยันขึ้นมาครับ

ใช่ครับถ้าใช่ก็ต้องคงต้องวางแผนกู้อีกทีหนึ่งครับ

ทีมค้นหาอีกชุดหนึ่งก็ยังคงลอยลำอยู่กลางแม่น้ำ

เขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนขามนุษย์สองข้าง
ก็เอาโดรนลงไปที่ความลึกหนึ่งร้อยแปดเมตร

ซึ่งคุณแม่เองบอกว่าถ้ายังมีความหวังอยู่เนี่ย
ถึงแม้ว่าคืนนี้อาจจะมีการปิดภารกิจ
แต่คุณแม่บอกว่าจะยังไม่เดินทางกลับค่ะ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ส่งกำลัง